คึกคักอยู่แต่ว่าก่อนที่จะให้ไปดูรำกองยาวแบบที่ดิฉันรำเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวในช่วงตลอดหาเรื่องวันนี้พาคุณผู้ชมไปวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกด
เขาบอกว่าวัดนี้มันมีดีที่ขวด
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยเรียกวัดนี้กันว่าวัดล้านขวด
หรือชื่อเต็มก็คือวัดป่ามหาเจดีแก้วนั่นเองนะคะ
ความพิเศษของวัดล้านขวดนี้คืออะไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดหาเรื่องค่ะ
ตลอดหาเรื่องวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
และด้านหลังของดิฉันที่เห็นอยู่นี้นี่คือวัดป่ามหาเจดีย์แก้วนะคะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดล้านขวดค่ะ
วัดนี้มีความสำคัญมีความน่าสนใจตรงที่มีการนำเอาขวดแก้วกว่าหนึ่งล้านใบ
มาประดับตกแต่งสถานที่จนเกิดเป็นความสวยงามค่ะ
ด้านในจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ทันทีที่เดินเข้ามาด้านในถึงกับต้องร้องว้าว
เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นสิ่งเกาะสร้าง
ถึงว่าชาวบ้านที่นี่เรียกวัดป่าแห่งนี้ว่าวัดล้านขวดค่ะ
สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะขวดที่นำมาประดับสถานที่ก็จะเป็นขวดเก่าที่ไม่ใช้แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นขวดสุรา ขวดเครื่องดื่มต่างๆนะคะ
ก็ถูกนำมาติดตามกำแพงอย่างตรงนี้นะคะเป็นศาลาค่ะ
ก็เต็มไปด้วยขวดแก้วจำนวนมาก สวยงามทีเดียวค่ะ
ขวดทั้งหมดที่นำมาสร้างสิ่งต่างภายในวัดมีมากถึงหนึ่งล้านห้าแสนขวด
เริ่มตั้งแต่ทางเข้าวัด ทั้งกำแพง ราวบันได หลังคา ซุ้มประตู โบสถ์ ศาลา หอระฆัง กุฏิ เมรุ
หรือแม้แต่ห้องน้ำก็ยังถูกตกแต่งด้วยขวด
แต่ที่สวยเด่นสะดุดตาคืออุโบสถหลังนี้
เป็นทรงจตุรมุขที่สวยงามตั้งโดดเด่นอยู่กลางสระน้ำ
ความสวยงามวิจิตรการตาที่ได้เห็น ไม่น่าเชื่อว่าเกิดจากขวดแก้วไร้ค่าเหล่านี้ค่ะ
และลวดลายบนพื้นที่เห็นอยู่นี้นะคะ นี่ไม่ใช่พื้นกระเบื้องแต่อย่างใด
แต่ว่าสีสันที่เห็นอยู่นี้นี่คือขวดแก้วนะคะ
มีสีเขียวกับสีน้ำตาลที่นำมาเรียงกันจนเกิดเป็นลวดลายที่สวยงามค่ะ
ส่วนด้านในอุโบสถเมื่อเดินเข้าไปก็ยิ่งประทับใจค่ะ
เพราะลวดลายบริเวณผนังที่เห็นเกิดจากการนำขวดและฝาขวดมาวางเรียงกันได้อย่างลงตัว
จนเกิดเป็นภาพและลวดลายต่างๆอย่างสวยงาม
ความงามจากขวดทั้งหมดเป็นความคิดของพระครูวิเวกธรรมาจารย์หรือหลวงปู่หลอดเจ้าอาวาสวัด
ที่ได้ปรับภูมิทัศน์พื้นที่ที่เต็มไปด้วยขยะจากขวดนำมาทำประโยชน์
อีกทั้งหลวงปู่เห็นว่าขวดมีสีสันที่สวยงาม น่าจะเอาไปตกแต่งอาคารได้
จึงได้รวบรวมขวดจากชาวบ้านนำมาสร้างกุฏิจนกลายเป็นที่ฮือฮาไปทั้งจังหวัด
เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไป คนก็หลั่งไหลเข้าวัดมาชม นำขวดติดมือติดรถมาบริจาคด้วย
กระทั่งวัดล้านขวดกลายเป็นวัดที่มีความแปลกสะดุดตาและสวยงามดังเช่นปัจจุบันนี้นี่เองค่ะ
นอกจากนี้หลวงปู่ยังเคยกล่าวไว้ว่าการใช้ขวดนอกจากจะประหยัดค่าทาสีแล้ว ยังมีแง่คิดแฝงเป็นนัยยะว่า
อุ้ยสาธุสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะไป
สัมผัสความสวยงามด้วยสายตาของตัวเองไปกันได้ที่วัดล้านขวดอำเภอ
ของขวดพวกนี้แหละ ถูกต้องแล้วคือขวดแก้วเนี่ยเวลามันไม่ได้ใช้แล้ว
บางคนคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรแต่อย่างตอนเด็กที่เราเห็นก็คือเขาจะไปปักไว้ตรงกำแพงบ้าน
ให้มันเป็นแหลมเหมือนลักษณะเหมือนรั้วบ้านแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเห็นแล้ว
เพราะว่าเริ่มทำเป็นรั้วขึ้นมาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยผมว่าเก็บเอาไว้ไปขายของเก่าดีกว่า
ใช่ขายได้ราคา ใช่ค่ะ รีไซเคิลได้ด้วย เอาละครับไปดูอีกหนึ่งเรื่อง
แต่ว่างานศพที่จัดขึ้นนี้นะครับโอ้โหถึงแม้ว่าจะมีความเศร้าแต่ก็มีความทราบซึ้งอยู่นะครับ
ทำสิ่งนี้ให้กับภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายครับนั่นก็คือการรำกลองยาวหน้าโลงศพครับ
นี่คือลีลาของคุณทวดวัยหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับนี่แหละที่บอกว่าวัยเกินร้อย
กำลังเพลิดเพลินกับการรำกลองยาวหน้าโรงศพทวดปิ่นกุลศรีภรรยาสุดที่รักวัย เก้าสิบเจ็ด ปีครับ
ที่เสียชีวิตด้วยโรคชะลาภายในบ้านพักตำบลนาเรียงอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คุณลุงคุณทวดดีกว่ายังแข็งแรงอยู่เลยนะ
ใช่ครับก็สร้างความฮือฮาให้กับแขกที่ไปร่วมงานศพเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะว่าคุณทวดเนี่ยมีอายุเกินร้อยนะครับแต่ลีลาไม่แพ้หนุ่มเลยทีเดียว

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณทวดบอกว่าครองรับกับภรรยามานานเกือบจะสิบปีเลยนะ

มากเลยทีเดียวจนทวดปินสิ้นอายุไขจากในสัปดาห์ก่อนนะครับ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ชอบฟ้อนรำในงานบวช
งานแต่งและงานรื่นเริงต่างไปกันเป็นคู่ออกงานด้วยกันเป็นประจำ
แล้วก็ในวันที่หนีสัจธรรมแห่งชีวิตไม่พ้นเนี่ย

ลูกหลานก็เข้าใจเจตนาของคุณทวดนะครับที่ไม่ต้องการให้มีความโศกเศร้าในงานศพ
ที่สำคัญคุณทวดอยากรำกลองยาวหน้าโรงศพเป็นการทำเพื่อคนที่รักเป็นครั้งสุดท้าย

เป็นความประสงค์ของคุณปู่นะครับ คุณปู่ต้องการที่จะ ส่งดวงวิญญาณของภรรยาของตนเอง
ในงานเนี่ยเขาบอกว่าคุณทวดจัดเต็มครับ รำกลองยาวหน้าโลงศพเหมาคนเดียวต่อเนื่องสามเพลงรวด เลยนะครับ ค่ะ โอ้ โฮ
แขกที่เขาไปร่วมงานเนี่ยก็สงสัยคุณทวดเขามีเคล็ดลับดีอะไร
ช่วยบอกเป็นวิทยาธารหน่อยเถอะว่าทำไมถึงอายุยืนนาวแบบนี้ไปฟังคำตอบครับ
บอกล้านว่าทำเรื่องถึงอายุยืนมานี้ อารมณ์ดี โอ้
อารมณ์ดีไม่เครียด ไม่เครียด เครียดเราเลยเบี้ยเสียคนอยู่นี่ ไม่เครียด อารมณ์ดี ไม่เครียด ค่ะ มีเมีย อารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะว่าไม่เครียด ไม่เครียดเพราะว่ามีเมีย สี่ห้าคน
สี่ห้าคน คุณทวดยังอารมณ์ดีอยู่จริงๆนะเอาบอกตรง แหมฟังแบบนี้แล้ว
คุณทวดน่าจะอายุยืนมาก จริงๆอารมณ์ ดีขนาดนี้ไม่รู้ว่าเป็น เคล็ดลับจริงๆหรือว่าไม่จริงครับนั่นน่ะ สิเออ
ผมว่านะฟังหูไว้หูดีกว่ามีภรรยาคนเดียวดีสุดแล้วถ้าเกิดมีมากกว่านี้เผลออาจจะอายุสั้นได้
ฉันว่าน่าจะเป็นอายุสั้นมากกว่าอายุยืน นะคะก็อย่าเอาไปเป็นเคล็ดลับเลยแล้วกันดิฉันว่า ครับฟังหูไว้หู คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้มีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งมาว่าตุ๊กแกภาษาปากากยอเนี่ยเขา เรียกว่าโตเตะ ครับอืม
ดิฉันออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าขอบคุณมากเลยส่งมานะคะ
ความรู้ ความรู้โตเตะรู้โตแตะอะไรประมาณนี้ อ่านอ่านตามนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะคะ
ถ้าถูกผิดก็ส่งมาแนะนำกันได้นะคะในช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับการปลูกพืชผักหน่อย
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเนี่ยคนเมืองเขานิยมมาก
คือเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราอยากจะปลูกผักทานเองแบบปลอดสารพิษเราจะปลูกยังไงบ้าง
เพราะว่าหลายคนปลูกแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จจะเริ่มต้นยังไงคุณ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปในช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ไปดูวิธีปลูกที่ถูกต้องว่าปลูกผักแบบปลอดสารพิษเขาทำกันแบบไหนครับ ค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทเจียไต

คุณภาพดีการันตีความงอก
คุณผู้ชมครับที่กำลังคุยเขี่ยแล้วก็ตักใส่ตักใส่อยู่นี่นะครับ
ไม่ใช่อะไรผมกำลังเตรียมที่จะปลูกผักสวนครัวครับ

ทดลองปลูกผักดูนั่งอ่านตามป้ายที่เขาเขียนเอาไว้

แล้วเนี่ยมันปลูกผักสวนครัวมันมีขั้นตอนในการเตรียมดินอย่างไร
แล้วก็ปลูกอย่างไรให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ

พี่เบนจพรหรือเรียกสั้นๆว่าพี่เบนแล้วกัน

การปลูกผักสวนครัวของเราเนี่ยทางเจียไตของเราวันนี้จัดงานเนี่ย
ของเรามีการปลูกในการสอนผักสวนครัว

มันเป็นเทรนด์การปลูกผักสวนครัวรับประทานเอง

แล้วก็ปลูกตกแต่งสวยงามในบ้านได้ด้วย อืม
ส่วน อุปกรณ์ก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่เรา สามารถหาได้ ครับ

ถูกต้องไม่มีเมล็ดพันธุ์ยังไงก็ปลูกไม่ขึ้นคุณผู้ชมครับ

เมล็ดพันธุ์เนี่ยนะคะก็ ของเจ้าไต่ก็การันตีความงอกค่ะอ่า ครับ
ตัวนี้ก็ ใช่ค่ะ งอกทุกเมล็ด

สิ่งที่จำเป็นก็คือดินถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ
ที่วางอยู่นี่มันคือดินอะไรยังไงครับ
ผมเห็นเขียนไว้ว่าพีชมอส
อะตัวนี้คุณสมบัติมันก็คืออุ้มน้ำได้ดี
สามารถเพาะแบบสำเร็จได้เลย
พอใช้เจ้าพีชมอสเนี่ยระยะเวลาในการเติบโต

มีคำถามต่อแล้วครับว่าจะดูแลต่อยังไง
เรื่องนี้ทางเจไตของเราได้มีการให้ความรู้เพิ่มเติม

มีค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการจัดเวิร์กช็อปนะคะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปลูกต่อเลย

ขั้นแรกคือเตรียมอุปกรณ์ให้ พร้อม ตอนนี้ ก็ เราหาได้ตามทั่วไปอย่างพวก Tupperware หรืออุปกรณ์ที่เรามีอยู่ใน บ้านนะคะ ให้หนาสักประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่ง ประมาณนี้ก็สามารถ ครับอ่า ครับอืม อืม
ใช้ได้แล้วอันนี้ อ่าผมก็เริ่มใส่เจ้าพีทมอสลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะให้หนาสักประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ใช้ได้แล้ว
คุณผู้ชมการปลูกผักสวนครัวนี่มันง่ายจริง
เห็นยากอย่างที่คิดเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้มาแล้วหนึ่งกระ

สำหรับในงานแบบนี้นอกเหนือจากการสอนในการปลูกแล้วเนี่ย

ค่ะ ในงานเราก็จะมีการเวิร์กช็อปสอนปลูก ครับ
ทั้งพวกผักง่ายๆ แล้วก็การปลูกเป็นผักต้นโต
นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกผลสด
ฟักทองมะเขือหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
ที่เป็นของเจียไตก็มีเอามาโชว์
สำหรับงานแบบนี้มีจัดวันไหนที่ไหนบ้างครับ
ส่วนช่วงนี้ผมสนใจสุดแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปเลือกหาเมล็ดพันธุ์ดี
เอาไปปลูกที่บ้านกันครับ

ใช่แล้ว สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมนะคะ วันศุกร์หน้าเป็นต้นไป
ไปลองดูเชื่อว่าสาวน่าจะชื่นชอบหลายคนที่
อยากจะปลูกผักทานเองรักษาสุขภาพ
ก็ปลูกกันผมนี่ปลูกแล้วที่บ้าน

เดี๋ยวคุณปลูกป่าช้าหรือยังไง
ขึ้นดีว่าเมล็ดพันธุ์ของเจ๊ไตเขาเนี่ย

พูดคุยกันบอกว่าสามพลานร้อนตับแตก

มันเป็นที่สถานที่เขาไม่เกี่ยวกัน

พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ไปหาอะไรกินให้สดชื่นกันดีกว่าสักครู่ค่ะ